คลิปหนึ่งมีการแชร์กันอย่างมากแล้วก็มีการพูดถึงกันอย่างมากพอสมควร
คุณผู้ชมตำรวจเนี่ยเขาเรียกคนขับรถจักรยานยนต์รายหนึ่งมาปรับ
เพราะว่าผิดตามกฎหมายในข้อหาสวมหมวกกันน็อกที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ให้คุณผู้ชมช่วยดูนะครับว่าหมวกกันน็อกที่เขาใส่มานั้น
มีความแตกต่างจากหมวกที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรไปชมภาพกันครับ
นี่คือภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเรียกตรวจผู้ขับขี่
เขาสวมหมวกกันน็อกหรือว่าหมวกนิรภัยที่ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
คุณผู้ชมดูหน่อยลักษณะค่อนข้างจะแปลกไปจากหมวกใบอื่น
เพราะว่ามันคือลูกมะพร้าวนั่นเองนะฮะ
นี่คือลูกมะพร้าวที่นำมาประดิษฐ์ดัดแปลงให้กลายเป็นหมวกกันน็อกนั่นเอง
กลมเหมือนหมวกกันน็อกเลยแล้วก็ใหญ่มากด้วยนะครับ
เป็นผู้โพสต์เอาไว้พร้อมกับเขียนข้อความว่า
นี่คือหมวกกันน็อกที่ไม่ได้มาตรฐานแต่มันคืองานศิลปะแต่ให้ผ่านไม่ได้ครับ
หลังจากที่มีการเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาฮาทั้งโลกออนไลน์เลยทีเดียวนะครับ
ผู้คนต่างถูกอกถูกใจในไอเดียสร้างสรรค์ของหนุ่มคนนี้
มีการกดไลค์แล้วก็กดแชร์จำนวนมาก
สมาชิกเฟซบุ๊คลายหนึ่งบอกว่าลูกมะพร้าวแข็งกว่าหมวกกันน็อกอีกประหยัดด้วยนะครับ
ขณะที่อีกรายก็บอกว่าหมวกไม่มีตรามอกแต่ก็น่าเห็นใจ
ต้องโดนจับปรับเพราะมันคือภูมิปัญญาชาวบ้าน
แต่ว่าถือว่าผิดกฎหมายนั่นเองนะครับ
ทางด้านของดาบตำรวจสัมพันธ์หัตถประนิตนะครับเป็นผบหมู่งานป้องกันปราบปรามช่วยงานจราจรสถานีตำรวจภูธรบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
เขามาเล่าถึงที่มาที่ไปของหมวกกันน็อกใบนี้บอกว่า เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
มีการตั้งด่านตรวจการจราจรอยู่ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงตู้ยามอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
ก็ไปพบผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่สวมหมวกกันน็อกมะพร้าวรายนี้
โดยการที่นำลูกมะพร้าวมาผ่าครึ่งแล้วก็นำโฟมของหมวกกันน็อกที่เคยทำมาก่อนไปยัดเอาไว้ในมะพร้าว
พร้อมกับทำเป็นสายรัดคล้ายกับหมวกกันน็อกประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
ซึ่งทางตำรวจเองก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วก็อธิบายให้ผู้ขับขี่เข้าใจว่าการสวมหมวกกันน็อกลักษณะนี้ผิดกฎหมายครับ
โดยที่ไม่ได้มีการปรับผู้ขับขี่แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ยังสวมหมวกกันน็อกถือว่าก็ยังทำดีอยู่นะครับ
สำหรับหมวกนิรภัยที่ถูกต้องตามพรบจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และกฎกระทรวงกำหนดให้สวมใส่หมวกนิรภัยได้สามแบบ คือหมวกนิรภัยแบบปิดเต็มหน้า
หมวกนิรภัยแบบเต็มใบและหมวกนิรภัยแบบครึ่งใบครับ หากมีที่บังลมจะต้องโปร่งใสไม่มีสีนอกจากนี้ก็ต้องมีสายรัดคางแล้วก็มีตราสัญลักษณ์มอกที่รับรองว่าเป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ